มาดูข่าวที่ค้างกันไว้เมื่อสักครู่นี้ที่สมุทรปราการนะคะที่เป็นเรื่องราวที่ผู้ชายคนหนึ่ง
เนี่ยเรียกคุณยายอายุหกสิบปีออกมาจากห้อง ทำร้ายร่างกายแล้วก็กระชากกระเป๋าคุณยายไปหน้าบ้านคุณยายเองค่ะ อ่า
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อดำนะคะแล้วใส่แมสสวมหมวก
คุณผู้ชมจะเห็นว่ากวักมือเรียก เรียกคุณยายอายุประมาณหกสิบปีให้เดินออกมา
ครับ ท่านก็ออกมาเนอะ พอเดินออกมาแล้วยังไงคะ เนี่ยค่ะ
คือเปิดร้านไงคุณยายก็เปิดร้านคิดว่าจะมาซื้อของหรือจะอะไร
เสร็จแล้วกลายเป็นทำร้ายแล้วก็ชากกระเป๋าไป นี่คือช่วงเวลาตอนเช้าเลยค่ะ
สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาคุณยายนี่โดนชกที่ท้องนะคะเนี่ยค่ะ
ก็เอากล้องวงจรปิดตรงเนี้ยค่ะไปแจ้งความคือตรงนั้นเนี่ย
คือร้านที่คุณยายออกมาเนี่ยเป็นร้านขายกระเบื้องแล้วก็หินอ่อน
อยู่ที่ปากซอยศรีด่าน ยี่สิบเอ็ด ตำบลสำรงเหนือที่สมุทรปราการ
ตำรวจปรากฏว่าตามจากเบาะแสตรงนี้ค่ะแล้วจับคนร้ายได้นะคะ
กลางดึกวันเดียวกันเลยนะคะตรงทางเข้าบ้านพักที่สมุทรปราการ
คนร้ายรายนี้ก็คือนายเทพนิมิตรหรือว่านายเอ๋เนื้อเขียวอายุสี่สิบปีค่ะ
พอไปค้นที่ห้องพักเนี่ยปรากฏว่าเจอของกลางจำนวนมากเลย
ก็คุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพักเนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ
เทพนิมิตรเนี่ยอ้างว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่เกิดเหตุ
แล้วเครื่องมันสะดุดจังหวะที่กำลังจะเลี้ยวรถกลับเนี่ย
จะขับกลับเข้าซอยเห็นคุณยายพอดีนะ
เห็นคุณยายพอดีแล้วเห็นว่าเป็นผู้สูงอายุก็เลยทำทีไปเรียก
เหมือนจะสอบถามเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณยายน่าจะสะพายกระเป๋ามาด้วย
เห็นจังหวะที่เหยื่อเผลอก็เลยประกบตัวแล้วชิงทรัพย์ค่ะ
แต่ว่าปรากฏว่าขัดขืนถูกขัดขืนก็เลยต่อยคุณยายที่ท้องไปครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ชิงทรัพย์คุณยายแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
คือเจตนาเราเนี่ยคือแกล้งแกล้งถามทาง ครับแล้วจากนั้นยังไง ใช่ครับ ก็ เขาบอกให้แกส่งกระเป๋ามา ครับ แกก็ยื้อ นะแล้วผมก็ต่อยที ทำไมเราถึงกล้าต่อยคนแก่ แบบนั้น ผมก็ไม่คิดนะว่า คนอายุหกสิบอะค่ะแล้วเป็นผู้หญิงแล้วเจออย่างเงี้ยโอ้โห
คืออันนี้หลานคุณยายนะนางสาวรัตนาแพรชัยสงฆ
บอกว่าคือวันนี้พาคุณยายคุณยายแดงพั่วแพง
มาแจ้งความแล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย
แล้วให้ดูแผลร่องรอยบาดแผลเลยค่ะฟกช้ำที่ท้องค่ะ
แล้วก็ริมฝีปากข้างขวาเนี่ยค่ะเห็นไหมเห็นรอยไหมคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
พนักงานเขาก็บันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน

ก็มีคนมาตะโกนเรียกแบบนี้ก็ไม่ได้เอกใจอะไรใช่ไหมคะ
ก็ออกมาดูแล้วพอออกมาก็เป็นตามที่กล้องเก็บภาพเอาไว้ได้เลยค่ะ
คือคนในบ้านเนี่ยเขาก็สงสัยทำไมคุณยายนั่งร้องไห้

เข้าใจว่าหกล้มจะออกไปพามาหาหมอ
พอปรากฏว่าไปเห็นกล้องวงจรปิดโอ้โหเข้าใจเรื่องเลยค่ะ
คนร้ายเป็นผู้ชายชกแล้วก็เอาทรัพย์สินไปนะคะ

แล้วก็เดี๋ยวจะต้องนำตัวไปทำแผนชี้ที่เกิดเหตุ
รวบรวมพยานหลักฐานส่งตัวไปดำเนินคดีต่อไป
ชกท้องเขียวเลยค่ะปากก็มีรอยฟกช้ำด้วยนะคะนี่
ชกสักเขียวเลยนะฮะมาดูความ